หลายคนโดยเฉพาะสาวผมเชื่อเลยน่าจะชอบทุเรียน
โอ้โหตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะคนที่ชอบนะครับ
สัตว์ก็ชอบเหมือนกันโอ้โหเขาบอกว่าแมว
แมวตัวนี้เนี่ยชอบทานทุเรียนเป็นอย่างมากเลยทีเดียว

ไมมันถึงได้ชื่นชอบทุเรียนแบบนี้ครับ
ร้องเมียวเมียวเดียวเดียวก็มานะ เข้ามา

น เมียวเมียวเมียวเหงาเมียวเมียวเมียวเหงา

โอ้โห
เป็นไงตามเพลงเลยบอกบอกว่าเลี้ยงไม่ยากหรอก เลี้ยงไม่ยากหรอกนี่ หน้าพริ้มเลยอะอืม

ไม่ใช่รักและปลาทูนะแต่เป็นทุเรียนหนึ่งพลู
สีน้ำตาลเทาตัวนี้ชอบทานทุเรียนอย่างมาก
มันชื่อว่าเจ้าน้ำตาลอายุ สามปีนะครับ ค่ะ
เป็นแมวพันทางที่ดูเผินๆแล้วเนี่ยก็คล้ายๆกับแมวสายพันธุ์วิเชียรมาศ
เป็นแมวของคุณอัญมณีพงปิ่นอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราธานีนะครับ
คุณอัญมณีเล่าว่าถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้เพื่อดูความน่ารักของเจ้าน้ำตาล
ซึ่งชอบทานทุเรียนมากกว่าสองปีแล้วนะ
โอ้โหมันทานมานานแล้วล่ะไม่ใช่จะเพิ่งทานในช่วงนี้
โดยครั้งแรกนะครับพบแมวตัวนี้ถูกทิ้งไว้
บริเวณบึงขุนทะเลสวนสาธารณะใกล้บ้าน
จึงเก็บมาเลี้ยงตั้งแต่อายุตอนสามเดือนได้
ซึ่งก็ให้อาหารเม็ดตามปกตินั่นแหละจนเมื่ออายุได้ประมาณหนึ่งปี
สังเกตเห็นว่าเจ้าน้ำตาลนะครับชอบที่จะมองเธอแล้วก็คนในครอบครัวเนี่ย
อาจจะเคยได้ยินคำพูดที่ว่าอย่าฝากปลาไว้กับแมว

แต่อย่าฝากทุเรียนเอาไว้ไม่เหลือเลยฮะ
อาจจะเป็นแมวทานมังสวิรัติอะไรแบบนี้ก็ได้นะคุณ

แต่เลี้ยงยากนะไม่ใช่เลี้ยงไม่ยากหรอกนะ

เอาล่ะคุณอัญมณีครับเขาก็ยืนยันนะครับว่า
สุขภาพของเจ้าแมวตัวนี้เนี่ยยังปกติ

เป็นร้อนในไหมเบาหวานไหมความดันไหม
ไม่เป็นครับ แมวที่ไหนเป็นเบาหวาน
ก็เห็นทานทุเรียนเยอะ ไม่เป็น

ถึงแม้ว่าช่วงนี้ราคาทุเรียนจะค่อนข้างแพง

ยอมใจอ่อนมันหลายคนเป็นธาตุแมว

เพราะว่าเห็นความน่ารักของมันแบบนี้
โอ้โหน่ารักจริงเลยนะครับ
น่ารักเนี่ยเพราะว่าเลี้ยงแมวด้วยทุเรียนเนี่ยนะ
มันไม่ใช่ถูกนะนี่ยอมซื้อทุเรียนมาเลี้ยงแมว
แพงกว่าปลาทูอีก ถูก จริงอาจจะแบ่งกันกินคนละ จริงแต่ก็ดีไงเพราะเขาบอกว่าถ้าจะเลี้ยงสัตว์
ก็ต้องเลี้ยงด้วยความรักความเอาใจใส่ดูแล
เลี้ยงเหมือนลูกมีอะไรให้เขากินด้วย